จะจบไปแบบสดร้อนนะครับเมื่อประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้นะครับ
ปรากฏว่าทีมสาวไทยครับผลงานยังคงยอดเยี่ยมเอาชนะรวดนะครับ

แล้วก็จะเข้าไปในรอบสองเนี่ยเจอศึกหนักมีเกาหลีใต้รออยู่
เกมค่อนข้างจะห่างกันไทยก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับ

เอาวิลาวันอภิญญาพงศ์แทนที่ของออนุมาสิทธิรักษ์ที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ
พรพันธ์ปลื้มจิตมริกาชัชชุออนแล้วก็ทิชากรเปียนุชแป้นน้อย
ก็ชนะไปนะครับสามต่อศูนย์เซต
ช่วงหลังพอเกมเริ่มห่างก็เอาบรรดาผู้เล่นนะที่อาจจะลองมา
ทั้งวัชริยานวลแจ่มกับวัชยาหลวงทองหลางลงมาเล่นด้วยนะครับ
ต่อศูนย์เซตของทีมไทยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเก้า
ต่อสิบสามแล้วก็ยี่สิบห้า สิบห้านะครับเก็บหกคะแนนเต็ม
เข้ารอบสองในฐานะแชมป์กลุ่มสี่
สิงหาคมครับไทยเจอกับอีราน
เวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีครับแล้วก็ ยี่สิบสาม สิงหาคมห้ามพลาดเลยนะครับ
แมชเลยครับไทยเจอเกาหลีใต้ในเวลาบ่ายสองสิบห้านาที